น้ำป่าไหลหลากได้ในหลายพื้นที่
ซึ่งสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะคะหลายพื้นที่จะมีฝนตกตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีฝนตกในหลายพื้นที่ค่ะ
ตกลากยาวตลอดช่วงนะคะร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
เตือนพื้นที่ริมน้ำค่ะระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
อุณหภูมิไม่ร้อนมากอากาศค่อนข้างชื้นค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบ้างบางแห่ง
ช่วงเช้าถึงบ่ายเนี่ยมีแดดออกบ้างค่ะแต่เย็นถึงค่ำระวังฝนตกหนัก
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะทั้งสองฝั่งมีฝนตกตลอดช่วง
กระจายร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่จากมรสุมฝนกำลังแรง

จุดที่มีฝนริมทะเลฝั่งอันดามันเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนได้ตลอดช่วง
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
เช้าเนี่ยแดดดีตกบ่ายไปเนี่ยฝนเริ่มตกนะคะ
ถ้าใครจะตากผ้าก็ต้องหันมาตากผ้ากันช่วงเช้าค่ะ